เอาล่ะไปตลอดกันต่อนะครับเดี๋ยวจะพาไปงานเลี้ยงแล้วครับคุณผู้ชมครับ
ไปงานเลี้ยงบุฟเฟ่ว้าวไม่ธรรมดาหรอกงานนี้งานใหญ่มาเริ่มเทิม
เพราะว่าเป็นบุฟเฟ่ช้างใหญ่จริงงานช้างเลยจริงนะคะ
งานช้างก็ต้องไปเมืองช้างครับสุรินใช่แล้วครับที่จังหวัดสุรินนะครับ
ล่าสุดก็มีงานต้อนรับแล้วก็เลี้ยงอาหารช้างในชื่องานที่มีชื่อว่า
มหัศจรรย์งานช้างสุรินประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ ค่ะ
เขาจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่เลยมีช้างเนี่ยมาร่วมขบวนแห่กว่าหนึ่งร้อยหกสิบเชือก
มากันเยอะจริง อ่าไม่ได้มาหมดป่าขนาดนั้น หมดป่าหรือยังคะ
โอ้โหแต่ว่าเมืองช้างช้างเขาเยอะนี่ก็แค่ส่วนหนึ่งนะ โอ้โห
จริงมีเยอะกว่านี้แล้วภายในงานนะครับนอกจากจะมีการแต่งชุดขุนศึกนั่งบนหลังช้างแล้ว
มีนี่ด้วยช้างเผือกครับ มาพร้อมกับช้างศึกนักรบโบราณ โอ้หายากนะคะ
แถมยังมีช้างคู่แฝด โอ้โห Twin Elephant ยังมีช้างคู่แฝดอีกเหรอคะ
เป็นเพศผู้ครับเป็นช้างคู่แฝดเพศผู้คู่แรกของโลก ชื่ออะไรบ้างเหรอคะ?
ชื่อพลายทองคำและพลายทองแท่ง นี่สองพลาย อ๋อ อีกหลายตัวเลยนะ
ที่เป็นช้างเชือกสำคัญที่นั่นที่นั่นน่ะนะคะ ใช่ครับแล้วก็ขบวนรถอาหารช้างนะครับ
ก็ตกแต่งอย่างสวยงามท่ามกลางขบวนฟ้อนรำเป็นศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้านนะครับ
แต่ไฮไลท์ของงานนี่เลยไปดูการให้อาหารนี่แหละครับโอ้โหเขาจัดโต๊ะอาหารเลี้ยงช้างนะครับ
หรือว่าที่ผมบอกไปบุฟเฟ่ช้าง เยอะมาก ช้างอยากกินอะไรก็เดินไปหานักท่องเที่ยวสิครับ อือหือ ค่ะ
เขารอจะป้อนอยู่แล้วนะครับ แถวนี่ยาวถึงสี่ร้อยเมตรนะ ที่เอาอาหารมาวางเรียงรายเอาไว้เนี่ย อุ้ย
แล้วถ้ารวมน้ำหนักของอาหารที่เขาเอามาวางไว้ให้ช้างกินเป็นบุฟเฟ่ช้างเนี่ยนะ
หนักขนาดไหนรู้ไหม ห้าสิบตัน ก็คือ ห้าหมื่น กิโลกรัมอะ เท่าไหร่คะ โอ้
ประเมินค่าแบบไม่ได้เลยนึกไม่ออกว่ามันเยอะขนาดไหนอะ
กินกันให้เต็มที่เลยนะฮะ มีทั้งแตงโมกล้วยอ้อยมันแก้วสับปะรด
หลากหลายที่ช้างชื่นชอบ ใช่ครับ ค่ะกินแล้วสดชื่น
คนกินได้ไหม กิน คุณจะแย่งช้างก่อนแล้วแต่จะว่านะ
ก็กินกันเต็มที่แล้วครับแล้วก็มีทั้งชาวไทยชาวต่างชาตินะครับ
มาร่วมกิจกรรมนี้กันอย่างคึกคักเลยครับ
เขาบอกว่างานเลี้ยงต้อนรับช้างนะครับถูกจัดขึ้นทุกปี
จัดมายาวนานแล้วจัดต่อเนื่องเป็นปีที่สิบแปดแล้วนะเนี่ย
ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ว่าเป็นงานจัดเลี้ยงโต๊ะช้างที่ใหญ่ที่สุดในโลก
หกเนี่ยมีช้างที่มาเข้าร่วมเนี่ยเยอะมาก
ช้างเอเชียเนี่ยร่วมขบวนสองร้อยหกสิบเก้าเชือก
แล้วก็ร่วมกันกินผักและผลไม้จำนวนกว่า ห้าสิบ ตันในครั้ง
เห็นช้างแบบนี้แล้วอยากร้องเพลง ว่า
ร้องเพลงช้างช้างช้างแต่ว่าเป็นเวอร์ชั่นช้างที่แดนซ์กันนิดนึง
เอามาขยับใส่เอวกันในยามเช้าแบบนี้กันครับ

มันจะสนุกไปแล้วนะคุณนะ
เออไม่คิดเลยนะครับว่าจะอ่านข่าวช้างแล้วจะมันขนาดนี้ โอ้โห
กันกระจายตั้งแต่เช้าสะบัดงวงสะบัดงากันไป